คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าทำบุญสวยชาติหน้า

เพราะว่าวันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบรวมนะคะ

ลูกสาวพญานาคคนนี้เลยค่ะน้องธัญญาสยาม

ซึ่งเจ้าตัวตัดสินใจทำศัยกรรมครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ก็คือทำตาสองชั้นแล้วก็เสริมจมูกค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะน้องธัญญาเคยให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่าการทำศัยกรรมครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพิ่มความสวยเท่านั้นค่ะ
แต่เป็นการเสริมโงเห้งเรียกงานเรียกอื่น

เธอทำมาเสร็จปุ๊บความปังบังเกิดขึ้นค่ะ
ความศรัทธาที่เธอมีต่อพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
เสริมกับแรงทั้งหมดเนี่ยค่ะเวลาไปบวงสวงที่ไหนค่ะ
คุณผู้ชมขนลุกสู้สวยจึ้งสะกดทุกสายตาแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ทุกครั้งที่ไปลำซื้อลอตเตอรี่ถูกตลอดเลย
รำทุกครั้งได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านตลอดเลยค่ะ

ปังปังเหมือนกันสำหรับลูกทุ่งสาว

ซึ่งเป็นอีกคนนะคะที่ไม่ได้ไปที่ไม่ได้

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีหมอดูหลายคนเลยทัก
ทักบอกว่าเธอเนี่ยหาเงินได้เยอะมากนะ

ก็บอกว่าไปทำแล้วเนี่ยจะดีประสบความสำเร็จ
ก็เลยตัดสินใจเข้าคลินิกแก้ปัญหา

แล้วบอกเลยนะคะว่าทำปุ๊บอะปังจริงจ้า
เพราะว่าไม่ใช่แค่งานร้องเพลงนะคะที่คิวไหลมาเทมา
แต่ลูกทุ่งสาวค่ะกำลังจะมีผลงานทางจอแก้วเรื่องแรกในชีวิตด้วย
จริงนะจมูกพาปังมันเสริมโงเห้ง พุ่งมากเลย
ไม่ใช่แค่นี้มีอีกหนึ่งคนค่ะอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวจมูกใหม่เหมือนกัน
พาปังเลยนะคะสาวสวยจากแดนใต้นี่พี่นุ้ยสุวีนานะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ในช่วงวิกฤตโควิด
พี่เองบอกว่าโอ้โหงานดนตรีไม่มีให้แสดงเลย
กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดไปอยู่สงขลาค่ะ
แล้วก็ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าออนไลน์

สาวนุ้ยพลิกชีวิตในพริบตาคุณผู้ชม
เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจทำศัลยกรรมจมูกครั้งแรกในชีวิต

คนติดต่อมาทำอะไรรู้ไหม ซื้อที่ดิน ยังไง
พี่นุ้ยเนี่ยประกาศขายมาตั้งหลายปีมันขายไม่ได้
แต่ปรากฏว่าทำปุ๊บจมูกยังไม่เข้าที่เลย
คนโทรกริ้งมาขอซื้อที่ดินแล้วโอนให้เลย

โอ้โหมันปังขนาดไหน
ไม่ใช่แค่เงินเข้าจากการขายอสังหาริมทรัพย

งานแสดงดนตรีเข้ามารัวแบบตั้งตัวกันไม่ทันเลย
เพราะอยู่ดีเพลงสาวนาห่วงแฟนที่มีเนื้อร้องติดปาก

ดังมาก ร้องมาตั้งหลายปีแล้วมันไม่ดังจู่กลับ
เอามีคนมาคัฟเวอร์กันแบบโด่งดังกัน

จนทำให้พี่นุ้ยมีงานแสดงดนตรีติดต่อเข้ามาเยอะมาก
ที่สำคัญค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอเลย
บอกว่าสาวใต้คนนี้ไม่เคยขึ้นเวทีหมอลำ
ปีนี้ก็ได้ขึ้นกับเขาอีกด้วยนะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตบอกเลยว่าร้องเพลงมาสิบสี่ปี

จมูกใหม่พาปังค่ะ

นอนเรียงกันแล้วยัดแกนเข้าไปเลยนะคะคุณผู้ชม